กลับมาช่วงนี้นะคะกับไทยรัฐทันข่าวเสาร์อาทิตย์ค่ะ
มะเขือเหี่ยวคุณผู้ชมคะจนเป็นเห
ให้พระตีกันได้นะคะ ดูกันหน่อยก็แล้วกันค่ะ
คือเรื่องนี้นะคะโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
เขาก็คงงงนะคะตอนได้รับแจ้งเหตุ
ไปที่จังหวัดตราดคือมีพระเจ้าอาวาสวัดแหลมงอบเป็นพระอธิการพินโยค่ะ
ท่านแจ้งไปว่ามีพระลูกวัดเนี่ยทะเลาะวิวาทกัน แทงกันเลยนะคะได้รับบาดเจ็บ อืม
แล้วมาตรวจสอบก็ปรากฏว่าทางด้านปลัดอำเภอก็ต้องมาด้วย
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนก็มาโอ้โหมากันเต็มเลย
ที่เกิดเหตุค่ะเป็นบริเวณด้านหลังสาราวัดเป็นแปลงผัก
แล้วเนี่ยคือผู้บาดเจ็บนะคะพระลูกวัดที่ถูกแทงคือพระโกศลค่ะอายุห้าสิบเก้าปี
ได้รับบาดเจ็บบริเวณแผ่นหลังด้านซ้ายชาวบ้านเนี่ยก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนพระคู่กรณีที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่าพระพาดบุญลอยอายุ
เจ็ดสิบห้า โอ้โหอายุแต่ละคนไม่ใช่น้อยๆนะคะ อ่าอยู่ในสภาพเจ็บเหมือนกันก็หัวปูดโนละค่ะ
เจ้าอาวาสท่านเล่าแบบนี้นะคะท่านเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดท่านบอกว่าตอนแรกเลยเนี่ยก็เห็นพระสองรูปเนี่ยยืนโต้เถียงกันแหละ
แต่รู้แต่ว่าได้ยินพูดคุยกันเรื่องของต้นมะเขือ
มะเขือที่ปลูกไว้มันเหี่ยวใกล้จะยืนต้นตาย ทางด้านของพระพาดนะคะที่เป็นพระคุรณีที่ก่อเหตุก็ไปกล่าวหาพระโกศลบอกว่าทำไมชอบเอาอะไรไม่รู้เนี่ยมาใส่ไว้ในพืชผักสวนครัว แล้วก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยมันเหี่ยวตายไปหลายต้นแล้วนะ อืม ค่ะ
ทางพระโกศลก็ปฏิเสธค่ะไม่ได้ทำก่อนที่จะเดินหันหลังหนีไปไม่รู้ยังไงนะคะพระพาดเนี่ยด่าให้ของลับหันกลับมาทุบที่ต้นคอของพระพาด ค่ะ
ก่อนจะผลักพระพาดล้มลงไปในร่องระบายน้ำกระแทกกับขอบปูน ส่วนพระพาดเองไม่ยอมค่ะ ลุกขึ้นมาสู้แน่นอนจังหวะนั้นต่อยกันชุลมุน โอ้ ค่ะ
ก่อนที่จะมีคนมาแยกย้ายและก็มารู้ว่าอ้าวพระโกศลเนี่ยถูกแทงมีของมีคมถูกแทงที่แผ่นหลังแล้วก็มีเลือดไหลอาบออกมา โดยคนแทงเนี่ยพระพาดนะคะให้การว่าก็เห็นต้นมะเขือมันเหี่ยวจึงด่าว่าลูกใครหลานใครมาทำต้นไม้เหี่ยวตายแล้ว ก็เลยโต้เถียงกับพระคู่กรณี พอตัวเองเนี่ยถูกผลักแล้วล้มลงไปหัวไปฟาดพื้นปู ค่ะ อืม
เจ็บอะค่ะ ลุกขึ้นมาก็เลยคว้าไม้ไผ่แหลมๆที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยไปแทงที่บริเวณหลังของพระโกศลได้รับบาดเจ็บแบบนั้นแหละ ค่ะ

ก็พยายามจะหาตัวว่าใครทำแล้วก็โมโห

ว่าพระภาษณ์ใช้ไม้ไผ่แทงพระโกศล
เพราะว่ายังไม่ได้เห็นหลักฐานเลยที่เป็นไม้ไผ่อันนั้น
เบื้องต้นก็เอาเป็นว่าให้หมอรักษาพระทั้งสองรูปก่อนค่ะ
และเดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
ส่วนเรื่องของแน่คุณผู้ชมสงสัย

เจ้าอาวาสวัดแหลมงอบบอกว่า
เดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้รายงานไปที่พระผู้ใหญ่ในจังหวัดตราดแน่นอนค่ะ
พระสงฆ์ต้องระงับอารมณ์แล้วก็ทะเลาวิวาส
กันอย่างนี้ก็ แล้วเรื่องคือแค่มะเขือเหี่ยว อืม ค่ะ